คุณผู้ชมคะมาดูปัญหาที่เกิดขึ้นผ่านทางสื่อสังคมออนไลน์
มีกรณีหลอกรักออนไลน์เกิดขึ้นค่ะ
หลอกหญิงสาวคนไทยนะคะอายุระหว่าง สี่สิบห้า ปีขึ้นไป
หลอกให้หลงหลอกให้รักสุดท้ายก็สูญเงินค่ะ
ซึ่งเรื่องนี้กองบังคับการปราบปรามการกระทำความผิดเกี่ยวกับอาชญากรรมทางเทคโนโลยี
ออกมาเปิดเผยสถิตินะคะ ว่ามีหญิงไทยถูกหลอกในกรณีหลอกรักออนไลน์ในปีที่แล้ว
มีการดำเนินคดีไปกว่า แปดสิบ คดี แล้วก็สูญเงินรวมกว่า หนึ่งร้อยห้าสิบ ล้านบาทค่ะ
และเข้าแจ้งความดำเนินคดีในปีที่ผ่านมา แปดสิบ คดีนะคะ
คิดเป็นมูลค่าที่โดนหลอกเป็นเงินกว่า หนึ่งร้อยห้าสิบ ล้านบาท
คนร้ายจะเลือกเหยื่อที่เป็นหญิงอายุระหว่าง สี่สิบห้าถึงหกสิบ ปี ยังโสด มีฐานะ
โดยจะหาเหยื่อผ่านเว็บไซต์หาคู่หรือ เฟซบุ๊ก
คนร้ายจะหาข้อมูลและเฝ้าดูความเคลื่อนไหวของเหยื่อจากโปรไฟล์ใน เฟซบุ๊ก
ส่วนใหญ่มักโพสต์ไลฟ์สไตล์ที่หรูหรา
จากนั้นคนร้ายจะเข้าไปพูดคุยกับเหยื่อให้เหยื่อตายใจค่ะ
เมื่อเริ่มคุ้นเคยคนร้ายจะเรียกเหยื่อว่าที่รัก
หลอกลวงเหยื่อด้วยวิธีต่างนะคะ
ขอแต่งงานบ้างชวนลงทุนบ้างหรือแจ้งว่าจะส่งของมีค่าให้บ้าง
แต่ทุกวิธีจะมีเงื่อนไข
เงื่อนไขก็คือให้เหยื่อโอนเงินมาก่อน
โดยอาจจะมีผู้ร่วมขบวนการเป็นคนไทย
โทรศัพท์เข้ามาพูดคุยว่าเป็นเจ้าหน้าที่ราชการ
เพื่อสร้างความน่าเชื่อถือค่ะ

ค่านิยมที่อยากจะทดลองใช้ภาษาอังกฤษนะครับ
ก็เลยทำให้เริ่มมีการพูดคุยนะครับ

ลักษณะของการคล้ายๆการจีบกันนะครับ
ก็จะทำให้เกิดความไว้เนื้อเชื่อใจเกิดขึ้นครับ
ก็นำพาไปสู่ช่องทางของคนร้ายในลำดับต่อๆไป

ถูกหลอกให้โอนเงินถึง ยี่สิบหก ครั้ง
สูญเงินไป สามสิบสาม ล้านบาท
แม้จะไม่เคยพบหน้าคนที่พูดคุยด้วยกันมาก่อนเลยนะคะ
ซึ่งจาก แปดสิบ คดีที่เหยื่อฟ้องร้องดำเนินคดี
ยังจับกลุ่มคนร้ายได้แค่เพียง ยี่สิบ คดีเท่านั้น
วิธีป้องกันกองบังคับการปราบปรามการกระทำความผิด
เกี่ยวกับอาชญากรรมทางเทคโนโลยีแนะนำแบบนี้ค่ะ
ไม่พูดคุยกับคนแปลกหน้าโดยเฉพาะเรื่องความรัก
ถ้าจะพูดคุยให้พูดคุยผ่านวีดีโอคอร์

หรือถ้าหากเปิดวิดีโอคอลต้องสังเกตว่าปากขยับตรงกับเสียงพูดด้วยหรือเปล่านะคะ
เพราะคนร้ายส่วนใหญ่เป็นชาวไนเจเรียผิวดำ
ซึ่งไม่เหมือนกับรูปโปรไฟล์
แล้วก็ย้ำว่าทางราชการไม่มีนโยบายให้เจ้าหน้าที่ติดต่อให้โอนเงินผ่านทางโทรศัพท์ค่ะ